มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

กับหมู่ขั้นเทพ

ศาลหลักเมืองพระประแดง

ที่สุดในโลกครับมดดำกับ
หนุ่มกัญชัยไม่ยอมมาด้วยกันไม่เป็นไรนะครับ

ให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ
ที่แห่งศรัทธาไหว้แล้วมีมงคลมูและศักดิ์สิทธิ์
คือพระพิคเนตกลางเมืองพระประแดง
ที่ที่ผมจะนำทุกคนมาไหว้มาบูชามาสการะในวันนี้ครับ
อำเภอพระประแดงหรือในอดีตเรียกกันว่าเมืองนครเขื่อนขันธ์
คือถิ่นที่อยู่อาศัยของชาวมอญ
ซึ่งอพยพเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย
ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบแป
ได้สร้างศาลหลักเมืองพระประแดงตามมา
อีกทั้งยังได้มีการอัญเชิญพระพิคเนต
มาประดิษฐานบนเสายอดหลักเมือง

กันว่าเป็นพระพิคเนตที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
มีลักษณะเป็นพระพิฆเนศหินศิลา
สี่พระกร พระกรขวาบนถือตรีศูล
พระกรซ้ายบนถือปาสะ
พระกรขวาล่างถืองา
และพระกรซ้ายล่างถือถ้วยขนม
ประทับนั่งบนฐานบัวหงาย
เป็นความเรียบง่ายที่งดงาม
เหนือคำบรรยายจริงๆครับ
ก็มาถึงก็ต้องไหว้บูชาศักระ

ไม่ใช่เป็นการดูแลของคณะใดคณะหนึ่ง
เป็นคณะของเทศบาลเมืองพระประแดง
เรามาทั้งทีมูให้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เขามีพวงมาลัยดอกดาวเรือง

มีกล้วยนะมีผลไม้มีอ้อยเห็นไหมครับ

ร้อยบาทนะครับก็ทำบุญไปนะครับ

โอมศรีคเนสายานามา
ชัยยาคาเนซาชัยยาคเนซาชัยยาคเนซา
โอมศรีคเนสายนมะ
ชยาคเนสาชยาคเนสาชยาคเนสา

ชยคเนสาชยคเนสาชยคเนสา
สาธุข้าพเจ้าในรักเลขานิเทศ
ตลอดจนทีมงานและแฟนรายการมูไนท์

องค์พระหลักเมืองอันศักดิ์สิทธิ์

องค์เจ้าพ่อหลักเมืองอันศักดิ์สิทธิ์

ศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตคู่เมืองพระประแดง

ขอจงอำนวยอวยผลให้ข้าพเจ้า

ความเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่บัดนี้สืบไปได้เถิน

เป็นหินที่แกะสลักที่มีความเกลี้ยงเก่า

ถ้าเกิดลักษณะของเทวเทพที่เกลี้ยงเก่า

สายธุรำหรือว่าองค์ประกอบที่เป็น
เครื่องศิราพรชั้นสูงที่แบบ

ถ้ามีของต่างเหล่านี้เป็นเครื่องทรง
มีศิราพรมีธุรำอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ย

แล้วก็จะสักการะอธิษฐานพระพิคเนต

ตนราชสุดาสยามราชกุมารีเสด็จเททอง

องค์พระพิฆเนศองค์นี้แล้วชาวเมืองพระประแดงก็

ก็ปิดได้ทุกที่

ยกมือไหว้ด้วยความเคารพแล้วปิดด้วยความเคารพ

งาที่ท่านถือนะฮะด้านนู้นนะถ้ามีอยู่เนี่ยแล้วถ้าเกิดอยากมีกินมีใช้อีกทางหนึ่งก็ติดที่
ข้าพเจ้าขอน้อมนบวันทาด้วยความเคารพ และน้อมนบบูชา
เทพบริวารตลอดจนเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นมหามงคลเกื้อกูลให้ข้าพเจ้าและแฟนรายการมูไนท์
จงมีแต่ความสุขและความสำเร็จมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่บัตรนี้
ทำมาค้าขึ้นทำในสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบได้ทำจงนำมาซึ่งลาภผลภูณทวีนั้นด้วยเถิด
ที่นี่มีชนชาวไทยเชื้อสายจีนค้าขายผ้าค้าขายทองอะไรเนี่ยนะครับ
อยู่ที่นี่มาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีอะไรที่เป็นรูปเคารพหรือรูปที่เป็นจีนก็มาเกี่ยวข้องด้วย
อย่างพระแม่กวนอิมโพธิสัตว์เนี่ยนะครับซึ่งเป็น พุทธบริวารในพระอมิตภพพุทธเจ้า
อยู่ในสุขาวดีสวรรค์เนี่ยท่านก็เป็นพุทธบริวารนะครับ ก็มาอยู่ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือคือเป็นคติความเชื่อเดี๋ยวเขาสงสัยทำไม ศาลหลักเมืองมีพระพิฆเนศเป็นของฮินดูด้วย
แล้วทำไมมีเจ้าจีนด้วยก็คนที่นี่พื้นที่ท้องถิ่นเขาเป็นคนจีนที่ทำการค้าอยู่บริเวณนี้ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลครับเพราะฉะนั้นไหว้ได้หมดสการะได้หมดเขาก็เนี่ยเจ้าแม่กวนอิมนะสการะนะครับก็เป็นมงคล
กว่า สองร้อย ปีแล้วที่ศาลหลักเมืองแห่งนี้ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพระประแดงหลากหลายครั้งที่ต้องเผชิญกับภัยอันตรายต่างๆ
ชาวบ้านที่นี่เชื่อกันว่าเจ้าพ่อศาลหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองพวกเขาอยู่ตลอดจนรอดพ้นภัยร้ายได้อย่างน่าอัศจรรย์
สงครามโลกตอนที่ญี่ปุ่นจะมาทิ้ง ลูกระเบิดที่พระประแดง
เขาเล่าว่า ที่ข้างๆองค์เจ้าพ่อหลักเมืองยังมีอีกองค์หนึ่งนะ
ท่านก็ใช้มือข้างซ้ายเนี่ยปัดลูกระเบิดไปตกที่ตรง วัดบางพึ่งตรงนี้แหละครับ
ได้แถววัดบางพึ่งครับพระประแดงก็เลยรอดมาอย่างนี้นะครับ
ตามที่ผู้ใหญ่เล่ามานะศาลหลักเมืองเมื่อก่อนมันมีใต้ถุนไง เป็นไม้
พอเสียงหวอมาชาวบ้านจะวิ่งเข้ามาหลบในนี้ครับช่วยปกป้องลูกหลานไว้
สมัยที่รัชกาลที่สองมาปักหลักเสาหลักเมือง
วันนั้นก็มีการทำพิธี แล้วก็ จระเข้เหล่านี้ ว่ายทวนน้ำมาที่แม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็มาเกยตื้น ตายอยู่ริมแม่น้ำนะฮะ
ชาวบ้านก็เชื่อว่าพวกนี้มาถวายชีวิตท่านนะครับ
แล้วก็ไปตัดหัวมาถวายเจ้าพ่อหลักเมือง
เขาก็นำมาแล้วก็มาพิงเอาไว้พิงตามข้างๆศาล
ชาวบ้านมาไหว้แล้วแล้วก็ทูบปักที่รูจมูก
ผมเกิดมาแล้วก็ผมโตขึ้นมาผมก็เห็นจระเข้อยู่บนศาลหลักเมืองแห่งนี้แหละครับ
ขอแล้วได้มาขอเจ้าพ่อขอแล้วได้มาไหว้แล้วรวย จริงครับ
บังเอิญจริงครับมาพบกับคารวาสคนหนึ่งที่เป็นคารวาสธรรม
คือคารวาสสร้างธรรม นำคนสร้างบุญมาตลอด

สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ลักษณ์สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
เจอบังเอิญโดยบังเอิญอาจารย์เชียงมาไหว้สักการะ
ผมได้ยินแล้วสวดธรรมจักรบูชาอยู่

ผมเคยเห็นแต่รูปหล่อของอาจารย์อยู่ในหน้าเฟสนะ

อาจารย์เชียงเป็นคนนำบุญนำคนสร้างบุญสร้างวัดสร้างพุทธรูปบูรณวัดอยู่ทาง เชียงใหม่
อาจารย์เชื่อว่าทุกอย่างมันบุญสัมพันธ์แล้วล่ะ
และอย่างวันนี้มามันอาจจะเหมือนกับว่าองค์พระพิค
ท่านก็คงอยากให้เรารู้ว่าการปฏิบัติบูชาที่ดีอย่างการสวดมนต์อย่างอาจารย์สวดธรรมจักรอย่างเงี้ย
กล่าวถึงเทวดาสวรรค์แต่ละชั้นแต่ละชั้นก็ถวายเป็นปฏิบัติบูชาท่านได้เหมือนกัน

ยังไงต้องถึงท่านแน่นอนเพราะว่าท่านก็เป็นเทพชั้นพรม
ก็ถือว่าการปฏิบัติบูชาการสวดมนต์มันก็ดีกว่าอามิสบูชา
การปฏิบัติด้วยเครื่องหอมเครื่องบูชามันเป็นส่วนหนึ่ง
แต่ถ้าเราใช้ใจบูชาเจริญพระพุทธมนต์บูชาอาจารย์ถือมันจะสูงยิ่งขึ้นไป

โอ้นี่เก่าแก่องค์นี้เก่าแก่ผมมาไหว้ตั้งแต่ผมเป็นนักเรียน
โอ้ เหรอ มาไหว้ตั้งแต่นักเรียนแล้วก็เจริญรุ่งเรืองตามลำดับเลย

ยืนยันว่าขลังอาจารย์ลักษณ์มาไม่ผิดที่
สุดยอดองค์นี้เก่าแก่ที่สุดในประเทศนะครับ

หรือว่าอธิษฐานให้ดีเรื่องอะไรที่ผ่านมา

ตอนนั้นอาจารย์จะสร้างองค์พระพิคเนตเนี่ย

ขอให้ได้สร้างพระประธานที่วัดสมณีจังหวัดอุดร

เพราะคราวนั้นสร้างพร้อมกันทีเดียวถึงหกองค์
มาบอกกับท่านองค์พ่อช่วยเปิดบารมีให้ลูกด้วย

ในการเป็นประโยชน์ในการที่จะได้เป็นพุทธานุสติ

ของพ่อเปิดให้โอ้โหเงินมามากมายมหาศาล

น่าจะอายุใกล้ๆกันกับพระพิฆเนศที่วัดสวนขัน
คู่บุญบารมีท่านพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์

องค์นี้เป็นยุคทวาเลยนะอาจารย์

ได้ดีที่สุดนะครับนอกจากการถวายเครื่องสักการะแล้วสำคัญที่สุดก็คือใจเรา
การสร้างความดีถวายการปฏิบัติบูชาถวายสร้างบุญสร้างโบสถ์สร้างวัด
บูรณวัฒน์อาจารย์ถือว่าสิ่งนี้แหละน้อมนำถวายแด่เทพเทวะทุกพระองค์
ท่านโมทนาสาธุการหมดที่ติดขัดก็ขี้คายที่ร้อนที่หนัก
ก็เย็นได้ด้วยบุญบารมีเทพคนเราเก่งอย่างเดียวไม่ได้ครับ
ต้องเห็ง เพราะอาจารย์เชื่อไหมครับว่าเราเนี่ยไม่ไม่สามารถที่จะเป็น
บรรลุธรรมจนพระอรหันต์ได้หรอกในชาตินี้ ถูกต้องไหม ครับครับ
เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่ปรารถนาความสุขเนี่ยความสุขเนี่ย
คือเสวยบุญเพราะฉะนั้นบุคคลที่เกิดมาแล้วชอบทำบุญ
ชอบบวงบวงสรวงบูชาเทพอัญเชิญเทพมาอนุโมทนา ใจโพธิ
คนพวกนั้นเขาเคยเกิดเป็นเทวดา
ครับผมว่าอาจารย์เชียงพาไปดูข้างล่างอีกนะครับ
เป็นเสาหลักเมืององค์เดิมดั้งเดิมที่ล้นเก้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่สอง

แล้วปัจจุบันเนี่ยยังมีโครงสร้างอะไรบางอย่างที่จะให้เห็นอยู่

ไม่ได้มากับศาสนาไม่ได้มาแน่ อืม
ที่ตรงนี้ไม่ได้เป็นที่ก่อสร้างนี้อาจารย์อาจารย์เชียงว่าไหม

แต่เขาไม่ยอมถมบริเวณนี้
ถึงแม้จะต้องสร้างสูงขึ้นไปก็ต้องเอาหลักเมืองที่ยังคงไว้

ผมกับอาจารย์เชียงจะร่วมพลังในการบูชาศักระอธิษฐาน
ผมจะชุมนุมเทวดาและอาจารย์เชียงท่านจะนำอธิษฐาน
ท่านทุกท่านที่รับชมยูมูไนท์อยู่เตรียมพนมมืออธิษฐาน

คิริสิขะระตะเตจันตริเค วิมา
นิ ธัมมัสสวนกาโล
ยัมพะทันตา ขอสัจจวาจา ขอสัจวาจา
ที่ข้าพเจ้า ที่ถวาย ได้ตั้งสัตย์ถวาย
บูชาพระรัตนตรัย ถวายแด่องค์พระหลักเมืองถวายแด่องค์พระหลักเมือง
ขอนับแต่บัดนี้ ด้วยอานุภาพ แห่งสัจจาธิฐาน ด้วยอานุภาพ แห่งสัจจะอธิษฐาน จงเป็น
จงเป็นไป เพื่อหลักชัย กำหนดหมายอภนิพพาน เพื่อหลักชัย กำหนดหมายเอาพระนิพพาน
แม้นจะยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ เทพเท แม้ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์
เทพเทวดาคุ้มครองรักษา สนับสนุน เปิดทางเปิดวาสนา สนับสนุนเปิดทางเปิดวาสนา เปิด
เปิดบุญเปิดบารมี การใดจะเป็นไป เพื่อความสำเร็จ การใดจะเป็นไป เพื่อความสำเร็จ เพื่อความสะ
เพื่อความสะดวกสบาย ในการสร้างบุญบารมีแล้วในการสร้างบุญบารมีแล้ว